เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของความไม่พอใจกันเหมือนกันที่พยาว
ที่เมื่อวานเราเล่าไปแล้วก็ต้องตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
คือที่พยาวเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งด่านเป็นด่านชุมชน
ก็เป็นด่านดูแลความปลอดภัยแล้วก็เป็นเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยแหละ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงชื่อว่าในพรมนะคะในพรมเนี่ยอายุห้าสิบสองปี
ก่อนหน้านี้ในพรมเคยไปที่ด่านชุมชนตรงนี้
แล้วก็ถ่ายรูปการปฏิบัติงานของผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ด่าน
แล้วในพรมบอกว่าจะเอารูปนี้ไปเป็นหลักฐาน
เพื่อร้องเรียนว่าผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ค่ะ
คืนวันที่เกิดเหตุคืนวันที่เจ็ดเมษายนในพรมคนนี้เดินไปอีกรอบแล้ว
ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโมโหมาถ่ายรูปทำไม
นี่ค่ะก็เลยเถียงกันทะเลาะกันผู้ใหญ่บ้านยิงใส่ในพรมแปดนัดน่ะ
แล้วผู้ใหญ่บอกว่าคือผมมาถนัดขวานะแต่มือขวาผมเจ็บผมยิงด้วยมือซ้าย
ยิงไปแปดนัดเข้าไปเต็มเต็มเจ็ดนัดอีกนัดหนึ่งพลาด
พรมคือบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะตอนนี้ครับส่วนผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้หนีไปไหน
รอมอบตัวอยู่สุดท้ายได้รับการประกันตัวแล้วค่ะ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้ก็คือทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
ที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็ไปคุยกับทางญาติของในพรมคนบาดเจ็บ
คนก่อเหตุคือผู้ใหญ่วินัยวงใหญ่อายุห้าสิบหกค่ะ
หลังก่อเหตุอย่างที่บอกก็ไม่ได้หนีรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น
คนเจ็บชื่อว่าในพรมชุ่มเย็นอายุห้าสิบ
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลภูซาง
อาการก็คือสาหัสนะคะส่งโรงพยาบาลเชียงคำ
ผู้ใหญ่วินัยคนก่อเหตุเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ใหญ่กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและอปพร.
เขานั่งกันอยู่ที่ด่านชุมชนแปดคน
ก็ดูแลความเรียบร้อยตามพรกฉุกเฉินตามคำสั่งประกาศเคอร์ฟิวนะคะ
ในพรมก็เป็นสมาชิกอบต อยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วย
เดินไปถ่ายรูปที่เต็นต์แล้วก็ทะเลาะกันค่ะ
ท้าทายกันผู้ใหญ่วินัยบอกว่าโมโหจนระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงๆ
ผู้ใหญ่มีปืนอยู่แล้วนะคะเก้ามมกระหน่ำยิงไปแปดนัด
กระสุนเข้าไปเจ็ดนัดพลาดแค่นัดเดียว
นัดแรกโดนไปกลางลำตัวเลยค่ะ
พรมล้มลงไปแล้วนะคะตั้งแต่สามนัดแรก
แต่ผู้ใหญ่วินัยยิงต่ออีกตั้งห้านัด
กระสุนเข้าแขนขวานัดหนึ่งต้นขาซ้ายสองนัด
กระสุนเข้าแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัด

แล้วผู้ใหญ่วินัยบอกว่านี่ขนาดใช้มือซ้ายข้างไม่ถนัดนะ
มือขวาเนี่ยกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ใหญ่ดูค่ะ
แล้วพอดีลูกบ่าวมันหล่นมาเอาเอาวะฮะเอาฮะเอา
แล้วผมก็จะถ่ายรูปผม เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ตอนตอนเรา

ทีนี้ค่ะลูกชายของในพรมที่ได้รับบาดเจ็บ
ผมก็เดินเข้าไปหาพ่อจะไปช่วย
เกือบถูกยิงไปด้วยดีนะกระโดดหลบทันนะคะ กระโดดลงครับกระโดดลง แล้วก็วิ่งครับ ตรงด่านครับ กระโดดลงตรงไหนครับ กระโดดลงตรงด่านเลยอืมเขาก็ยิงตามตูดเลยเหรอ
เนี่ยค่ะคนในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลมาว่าจริงแล้วผู้ใหญ่บ้านกับตัวในพรม

คือก่อนเกิดเหตุสามวันในพรมเคยเดินไปถ่ายรูปในเต็นท์ที่ด่านชุมชนตรงนี้มาแล้วรอบนึง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอารูปไปร้องเรียนการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยเป็นความแค้นสะสมกันมาเรื่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้คือวันนี้
ก็ไปหาผู้ใหญ่ที่ก่อเหตุผู้ใหญ่วินัยอะนะ
เพราะว่าเขาได้รับการประกันตัวออกมาตั้งแต่เมื่อวาน

เจริญสุขนักข่าวของเราไปถึงบ้าน
แต่ผู้ใหญ่วินัยไม่อยู่มีแต่แม่ยายอยู่นะคะ
แม่ยายคนนี้ค่ะก็บอกว่าไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหรอก
ก็โทรไปที่เบอร์ของผู้ใหญ่วินัย

ไม่รู้ว่าสามีไปมีปัญหาอะไรกับในพรมคู่กรณี
แล้วก็ปฏิเสธนะคะ
เรื่องที่มีกระแสข่าวบอกว่าก็ผู้ใหญ่วินัย
กินเหล้าในช่วงเวลาตั้งด่านเคอร์ฟิลล์ในหมู่บ้านอะไรแบบนี้

สามีเป็นคนดีขยันทำงานแล้วก็ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน

แม่ก็ยังไม่ได้ถามคนที่อยู่ข้างๆอะไรเลยสักอย่างเลยนะ
เพราะว่าเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน
แล้วปกตินี่ทางทางทางพ่อหลวงนี่เป็นคนยังไงครับแม่
โอ้เป็นคนใจดีค่ะ ใจเย็นมากค่ะ เป็นคนใจ
แล้วใจร้อนไหมครับผมอารมณ์ร้อนไหมครับ

ไม่ไม่มีค่ะ ไม่เคยมีค่ะ

ยังค่ะแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเลย อืม
คือภรรยาของผู้ใหญ่วินัยบอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ใหญ่วินัยได้ประกันตัวมาแล้วหรือยัง
แต่ทีมข่าวของเราตรวจสอบกับทางตำรวจบอกว่าได้รับการประกันตัวมาแล้วเมื่อวาน
วงเงินสี่แสนบาทแล้วตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ
นี่นะคะนี่ก็คือในมุมของผู้ใหญ่วินัยคนก่อเหตุนะ
ส่วนในมุมของในพรมที่ถูกยิงค่ะ
นางสาวสรรทิพย์ชุ่มเย็นเป็นลูกสาวของในพรมค่ะ
หมอบอกว่าแขนที่ถูกยิงอาจจะใช้กันไม่ได้อีกแล้วด้วยนะคะ
คือหลังจากที่พ่อถูกยิง ลูกสาวบอกว่าก็นั่งรถไปกับพ่อ
คิดในใจว่าพ่อคงไม่รอดแน่เลยอะเพราะว่าโดนยิงไปหลายนัดนี่นะคะ
โอ้โหคือต้องทำเป็นภาพขาวดำนะคะเพราะเลือดทั้งนั้นขออนุญาตเนี่ย
คือสาหัสอะ ถึงขั้นพ่อสั่งเสียลูกแล้วนะตอนที่ลูกนั่งรถไปด้วยอะ
บอกถ้าพ่อเป็นอะไรไปดูแลครอบครัวด้วยนะ
อย่าให้เลือดทุกหยดของพ่อไร้ค่านะทวงความยุติธรรมคืนให้พ่อด้วย
พรมบอกกับลูกแบบนี้ สาเหตุที่ถูกยิงค่ะ
เพื่อรายงานให้ผู้บังคับบัญชารู้

คิดว่าจะไปรายงานเรื่องของการกินเหล้าขาวในขณะปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็จะไล่ยิงลูกชายของในพรมด้วย
ก็เป็นพี่ชายของนางสาวสรรทิพย์ค่ะ

ตัวลูกสาวบอกว่าที่ผ่านมาพ่อกับผู้ใหญ่วินัยมีปัญหาเรื่องงานกันมานานแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่วินัยคิดว่าพ่อทำงานขามหน้าขามตาไม่ปรึกษากันก่อน
ล่าสุดมีคนในหมู่บ้านไปทำงานต่างถิ่นแล้วกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่วินัยไม่แจ้งให้ระวังโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไม่เอาตัวคนที่กลับมาไปกักตัวสิบสี่วัน
คือตัวในพรมรู้เรื่องก็เลยโทรไปคุยกับนายกอบตเพื่อขอคำปรึกษา
นายกอบตก็เลยไปถามผู้ใหญ่วินัยว่าอ้าวมีคนต่างถิ่นเข้ามา
ทำไมไม่กักตัวเขาสิบสี่วันทำไมไม่บอกชาวบ้าน
ผู้ใหญ่วินัยก็เลยอาจจะถูกลงโทษไงอาจจะถูกปลดจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้
ประเด็นเหล่านี้เหมือนกับว่าผู้ใหญ่วินัยแค้นในพรมแค้นสะสมมาตลอด
แล้วก็พอได้รับการประกันตัวมาเนี่ยนะตัวลูกของในพรมลูกของคนเจ็บ
เขาบอกว่าก็งงเหมือนกันว่าก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
ทำไมได้รับการประกันตัวออกมาแล้วถ้าได้รับการประกันตัวออกมาจริง
โอ้โหทีนี้ครอบครัวเธอกลัวกลัวว่าจะย้อนกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า ตอนที่หนูที่หนูขึ้นรถมากับพ่อนะคะพ่อมีการบอกหนูว่าที่พ่อ ที่พ่อไปเมื่อกี้พ่อยังไม่ได้ทันได้เถียงอะไรเลยนะพ่อแค่ ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นเพื่อจะถ่ายรูปอ่ารายงาน
ว่าวันนี้มีการตั้งด่านที่นานุนนะการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ทางนั้นอาจจะเข้าใจว่าพ่อเนี่ยโทรศัพท์เอายกโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายรายงานเรื่องที่ไม่ดีอะไรค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าวันนี้เวรผมผมมีสิทธิ์
ผมขอห้ามนะว่าใครอย่ามาทำเหมือนสามวันที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้มา
เรามาตั้งด่านแบบนี้ประชาชนทุกคนเขาก็หวังพึ่งเรา
เรามากินเหล้าดื่มสุราแล้วความปลอดภัยอะไรของประชาชนจะฝากไว้ที่ใครค่ะ
วันก่อนเกิดเรื่องอีก มันมีเรื่องในหมู่บ้านก็คือ
มีคนไปเห็นว่ามีคนที่ออกกลับมาจากต่างจังหวัด
ไปขี่รถเที่ยวในหมู่บ้านไปกินเหล้ากินเบียร์
พ่อหนูก็เลยสงสัยก็เลยโทรไปถามไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าไม่เห็นมีนะไม่เห็นมีใครมาแจ้ง
เขาก็บอกว่าอ๋อผมมาจริงนะมีจริงแล้วก็ผมก็ได้แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
เลยไปถามสทที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้
เขาก็พูดเหมือนกันค่ะว่าเอ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
เรื่องถึงข้างบนผู้ใหญ่บ้านอันมีสิทธิ์เด้งได้นะ
ค่ะหนูก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่ะ เป็นจุดเป็นชนวนเกิดเป็นชนวนให้เขาเกิดความแค้นสะสม
ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะก็อยู่ในวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ยอมรับนะคะว่ากินเหล้ากันจริง
กินเหล้าขาวขณะปฏิบัติหน้าที่กันจริง
แต่เขาบอกว่าก็เป็นการกินแบบเข้าสังคม
ปกติคนในชุมชนเขาก็กินกันอยู่แล้วไม่ได้เมาเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุกำลังเตรียมจะกินเหล้ากันพอดี
พรมเดินเข้าไปพอดีผู้ใหญ่วินัยนั่งอยู่ในเต็นต์
แล้วเห็นในพรมยกโทรศัพท์จะมาถ่ายรูป
ผู้ใหญ่วินัยเลยถามว่าถ่ายทำไมสุดท้ายโมโหในพรมยิงใส่เลยอะ
แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ยอมรับแหละว่า
ผู้ใหญ่วินัยกับในพรมมีเรื่องกันมานาน
เรื่องแรกก็คือคนต่างถิ่นมามาในพื้นที่
แล้วผู้ใหญ่วินัยไม่กักตัวสิบสี่วัน
ไม่แจ้งลูกบ้านให้ระวังเรื่องของโควิดสิบเก้า
แล้วก็ตัวในพรมเหมือนกับไปแจ้งคนที่ใหญ่กว่าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็เลยโมโหอันนี้จุดแรก
จุดที่สองก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ที่ด่านชุมชนกินเหล้าขาวอะไรกันเนี่ย
อันนี้คือเรื่องที่สองกลัวว่าในพรมจะไปฟ้องอีก

ก่อนหน้านะมี ก่อนก่อนก่อนหน้า ก่อนก่อนก่อนที่จะมี ก่อนที่จะมีเรื่องกันนะครับ
ก็บางทีก็ไม่กิน พี่แกก็อืม อ๋อแสดงว่าก็

เห็นพ่อหลวงเขานั่งอยู่โต๊ะนั่นว่า

อืมสุดท้ายนะคะผู้ใหญ่วินัยก็ต้องถูกแจ้งข้อหา
แต่เบื้องต้นทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วว่าผู้ใหญ่วินัยได้รับการประกันตัวไปนะคะ
เป็นการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้หลักทรัพย์สี่แสนบาท อ่าคือเรื่องคดีความแบบนี้เนี่ยยิงกันจนสาหัสแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ถูกต้องแน่ๆนะ แต่เรื่องคดีความก็ว่ากัน ค่ะ
แต่เรื่องที่ว่ากินเหล้าขณะปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งด่านตรวจ
แล้วก็ยอมรับกันจริงด้วยว่ากินเหล้ากันจริง
บอกก็กินแบบกินข้าวสังคมก็กินเป็นปกติ

ไม่รู้ใครจะว่าปกติก็ปกติแต่ผมว่าไม่ปกติ
ถ้าตั้งด่านอย่างนี้แล้วกินเหล้าอย่างนี้ไม่ปกติ